ดูเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึก
มือนี้ที่ผ่านมาเลยนะคะเป็นเหตุสลดค่ะ
ทัศนศึกษาของนักเรียนเดินทางจากจังหวัดขอนแก่น
ทัศนศึกษาที่จังหวัดจันทบุรี
เกิดอุบัติเหตุเบรกแตกตกเหวลึก
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเบื้องต้นอยู่ที่ ห้า คนนะคะ
นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุรถโดยสารปรับอากาศจ้างเหมา
เป็นการนำนักเรียนจากโรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษาอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น สี่สิบสี่ คน อาจารย์อีก หก คนค่ะ
ทัศนศึกษาที่อ่าวคุ้งกระเบนจันทบุรี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็คืออยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นหลักกิโลเมตรที่สองร้อยแปดหมู่ที่แปดตำบลบุพรามอำเภอนาดี
รถเบรกแตกระหว่างลงเขาโทนค่ะซึ่งเป็นโค้งหักศอกด้วยในจุดนี้
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในเหวลึก
มีผู้เสียชีวิต ห้า คนนะคะ เป็นนักเรียนชาย สอง คน อาจารย์ สาม คน
และมีผู้บาดเจ็บอีก สี่สิบห้า คน
ตอนนี้นะคะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีเรียบร้อยแล้ว
รวมทั้งมีอีกหนึ่งโรงสองโรงพยาบาล คือโรงพยาบาลนาลีนาดี และโรงพยาบาลประจันตคามนะคะ
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุเป็นข่าวด่วนที่เกิดขึ้นกลางดึกเลยนะครับ